เห็นกันชัดว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายนะก็ประมาณอายุสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ขี่ขึ้นสะพานไปไปยังอาคารเก็บอัฐิที่กำลังก่อสร้างอยู่ตรงบริเวณทะเล
ก่อนที่จะทำท่าทำทางเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวใส่รูปเซลฟงเซลฟี่ ทำท่าเช็คองเช็คอินอะไรแบบนั้นนะครับ
ธรรมเนียนว่าง่ายสักพักเขาก็เดินไปที่สาราทำบุญก่อนที่มองแล้วว่าไม่มีคน
คนร้ายจึงลงมืองัดตู้บริจาคจำนวนสองตู้ โอ้โห ได้เงินไปเยอะนะ ประมาณสักห้าหมื่นบาทได้ครับ
จากนั้นนะครับโจรคนนี้ก็เดินไปขโมยของที่กุฏิแม่ชีแต่ยังเคราะห์ดีเพราะว่าได้ไปเพียงแค่เอกสาร
คงจะหยิบกระเป๋าอะไรไปสักอย่างคิดว่าข้างในมีของมีค่า แต่ข้างในนั้นมันมีแต่เอกสารสำคัญเท่านั้นเองนะครับ ค่ะ
พอได้ของไปปั๊บเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากวัดไปอย่างรวดเร็ว
ไปถามพระที่นั่นนะครับทางด้านพระวัชระ ปัญญา วชิโรนะครับเป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลสองคลองตรงนี้โดนอีกแล้วอะ
ก็พาทีมข่าวของเราเนี่ยไปดูที่เกิดเหตุก็พบว่าตู้บริจาคทั้งสองตู้ถูกงัดจนแตกเสียหาย

แล้วก็เห็นจำนวนเงินที่อยู่ข้างในใ ช่มองเห็นเงินอะนะ
ครับซึ่งเงินบริจาคเนี่ยนะฮะเป็นเงินบริจาคเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟค่าสังฆทาน
ก็เกือบห้าหมื่นบาทอย่างที่ ผมบอก โดนขโมยไป เกลี้ยงเลยครับ ไม่ใส่แมสด้วย มาแบบ
พระวัชระยังเล่าว่าปกติทางวัดเนี่ย นะ จะมีจุด คัดกรองที่ทางวัดจัดเอาไว้ที่บริเวณด้านหน้าเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้าได้ เงินไปเยอะพอสมควร
คนร้ายไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยแถมขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานในช่วงที่ไม่มีคนสนใจก่อนลงมือก่อเหตุ
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะมาดูลาดเหล่าเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
แม้ว่าทางวัดจะมีกล้องวงจรปิดเกือบสี่สิบตัวนะครับ
คือเห็นกันชัดว่ามีกล้องแน่
แต่คนร้ายเนี่ยที่มาก่อเหตุก็ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายหรือว่าบาปกรรม
ตอนนี้ครับทางวัดได้เข้าแจ้งความกับทางตำรวจสพบังปะกงแล้วนะครับ
เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปฮะ ค่ะ
เอาผิดกันไป ตามระเบียบนะคะใคร ทำ ดี ก็ให้ได้ดีทำไม่ดีก็ต้องว่ากันไป ครับ ใช่ ค่ะเรื่อง ราว ครับ